มาดูเหตุการณ์เพลิงไหม้กันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่บริษัท
โดยที่นี่เนี่ยเขาจะผลิตพวกสีอุตสาหกรรม
สำหรับอุตสาหกรรมทั่วไปแล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์ค่ะ
โดยมีเสียงระเบิดดังขึ้นค่ะก่อนจะลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
เจ้าหน้าที่ระดมน้ำฉีดไปกว่าสิบห้าคันเลยนะ
ใช้เวลาดับไฟโอ้โหหนึ่งชั่วโมงเลยค่ะพี่ปอ
จากการสอบถามนายสุทัศน์ดวงเนธพนักงานบริษัท
ซึ่งบาดเจ็บถูกไฟลวกผิวหนังด้วยบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังผสมน้ำมันอยู่ค่ะ

ขณะที่พนักงานอีกรายคือนายสุเทพชินรำอายุ สี่สิบสี่ ปี
บาดเจ็บสาหัสถูกไฟลวกทั้งร่างกายเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ด้านสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ค่ะ
ต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไปก่อนนะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไรค่ะ